ล่าสุดเลยน้องแจ่มพลอยไพลินนะครับแจงดราม่าไม่ผ่านตม.
เกาหลีนะครับเปิดเอกสารสำคัญกันแบบเห็นชัด

ช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยมีการว่าจ้างคอนเสิร์ตใหม่อีกรอบหนึ่ง
โดยทางโบรกเกอร์เนี่ยติดต่อผ่านทางผู้จัดการว่า

แล้วก็มีการจ้างไปเล่นคอนเสิร์ตที่เกาหลีนะครับ
สักพักก็มีดราม่าเกิดขึ้นว่าแบรนด์เกาหลี
ผู้จัดการเลยสอบถามไปยังโบรกเกอร์ว่า
ทางร้านเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมให้เช็ควีซ่าให้หน่อยว่าเป็นประเภทไหน
พอไปเช็คสรุปว่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวครับไม่ใช่วีซ่าไปทำงาน
ผู้จัดการกลัวก็เลยบอกขอไม่ให้เอาศิลปินไปทำงาน
ก็เลยยกเลิกคอนเสิร์ตทางร้านเนี่ยก็ยกเลิกคอนเสิร์ตไปนะครับ
แต่ประเด็นอยู่ตรงที่การซื้อตัวเครื่องบินไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางร้านฝากโบรกเกอร์อีกครั้งว่า
แจ๋มไปเที่ยวเฉยได้ไหมนะครับในครั้งนี้ผู้จัดการเห็นว่าเออไปเที่ยวเฉย
ไม่มีการจ้างคอนเสิร์ตรวมถึงเจ้าของร้านเนี่ยเป็น เอฟ ซี แจ๋มอยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่าอะถ้างั้นไปเที่ยวเฉยๆอะไปได้แต่พอ
ถึงเกาหลีลงเครื่องแล้วก็ไปยืนต่อแถวโบรกเกอร์ได้
ให้ซองกับแจ๋มมาตอนนี้สำคัญมากมากนะครับเข้าแถวอ่า
แล้วยื่นพาสปอร์ตกับเจ้าหน้าที่และสแกนนิ้วมือ
พี่โบเกอร์บอกว่าให้วางซองนี้เนี่ยไว้ข้างบน
ถ้าพี่เขาจะอ่านเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดอ่านเอง

พอสแกนนิ้วเสร็จเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่ก็ยกมือ
เรียกให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพาแจ๋มเข้าไปในห้อง
ตนจึงเปิดดูว่าซองนี้มีอะไร
ภายในมีวีซ่าเขียนเป็นวีซ่าท่องเที่ยว
แล้วก็มีโรงแรมที่พักมีตัวเครื่องบินไปกับ
บินไปวันที่ยี่สิบแปดกับวันที่สามสิบนะ นะครับผม

เคต้าขอผ่านแล้ว
แต่ถึงตมไม่ให้ผ่าน

เขาบอกว่าสุดท้ายก็วัดดวงล้วนเลยถึงแม้จะขอเคต้าผ่านก็ตาม

แล้วส่วนใหญ่ที่ลงไม่ผ่านก็อาจจะติดขนาดรูปถ่าย

มิ้นเคยเจออ่านตัวแซ่ดเป็นเลขสอง
แล้วเราไม่ทันสังเกตมันก็เลยไม่ผ่าน
ต้องไปเช็คดูดีว่ามันอ่านถูกหรืออ่านผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่า ต้องวัดดวงเออหลายคนบอกมันต้องวัดดวง เนี่ยมากันเต็มเลย

นี่แม่เหมือนมีจริงด้วยที่หนูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สดกว่าไทย